คราวนี้ที่เที่ยวนี่เป็นม่านน้ำตกเลยค่ะ

ครับ ทุกคน
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
น้ำตกเจ็ดชั้นต้องยอมแพ้ นี่คือกี่ขั้นเนี่ยคุณผู้ชม หลายคนเนี่ยนะคะเขาแซวบอกว่าอุ้ยนี่เห็นเป็นเหมือนกับเป็นม่านน้ำตกไล่ระดับลงมาแบบนี้ตามขั้นบันไดอะค่ะ แล้วบางคนก็บอกว่าอุ้ยนี่ซื้อปลาดุกมาเลี้ยงหารายได้เพิ่มได้เลยนะ แต่ว่าพอเห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชม จากฝนที่มันตกลงมาแล้วก็ น้ำมันไหลมาแบบนี้กลัวอยู่อย่างนึงกลัวเรื่องเกี่ยวกับปลั๊กไฟ